ที่จังหวัดลำปางเกิดเหตุคนร้ายไปขโมยทะเบียนรถนะคะ
เจ้าของรถเขาเห็นกับตาพอดีคนร้ายก็เลยไหวตัวทัน
แล้วก็เอาทะเบียนรถเนี่ยหลบหนีไปเจ้าของรถเขาก็ขับรถไล่ตามเป็นสิบสิบกิโลเลยนะคะ
จนไปเจอคนร้ายกำลังจะเอาทะเบียนเนี่ยสวมใส่รถของตัวเอง
ก็ให้สัญญาณทีนี้คนร้ายก็ไหวตัวทันหนีไปอีก ครับ
ทีนี้หนีไปได้เลยนะคะแล้วเขาเก็บภาพไว้ได้ด้วยค่ะ
มาเจอจังขณะคนร้ายกำลังเอาทะเบียนรถที่ขโมยมา
ใส่รถของตัวเองค่ะคลิปนี้นายนฤพลมีสุขอายุยี่สิบเจ็ดปี
ผู้เสียหายเนี่ยเขาถ่ายไว้ได้
เป็นกล้องหน้ารถของเขาอะนะคะเนี่ยค่ะวิ่งขึ้นรถหนีไปเลยค่ะ
คนร้ายแล้วเขาก็ขับรถไล่ตามมาร่วมร่วมสิบกิโลเมตร
ก่อนมาเจอคนร้ายจอดรถข้างทางอยู่นะคะ
เป็นรถ ฟอร์จูเนอร์นะคะที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
ผู้เสียหายคือนายนริพลเนี่ยนะคะเขาเล่าว่า เมื่อคืนวานเนี่ย
ประมาณสี่ทุ่มได้เขาจอดรถกระบะมิซูบิชิสีดำ
เอาไว้นะคะที่หน้าร้านขายของหน้าร้านขายอาหารสัตว์ของตัวเขาเองเนี่ย
อยู่ริมถนนสายลำปางงาว ทีนี้เขาเห็นคนร้ายเข้ามาขโมยแผ่นป้ายทะเบียนรถ
ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยเขาก็เลยกดรีโมทสัญญาการขโมย
ให้เกิดเสียงดังคนร้ายตกใจค่ะก็ขับรถฟอร์จูเนอร์สีดำไม่ติด
แผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยหนีไป ทางถนนลำปางงาว
เขาก็ขับรถไล่ตามไปเป็นระยะทางกว่าสิบกิโลเมตร
ระหว่างทางไปเจอเนี่ยค่ะคนร้ายเป็นชายไม่ทราบอายุ
กำลังเปลี่ยนสวมทะเบียนรถของเขาเลยนะคะทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง
ตามที่ปรากฏในคลิป ตอนนี้เนี่ยนะคะหลังคนร้ายหนีไปเนี่ยนะคะ
ไม่สามารถตามได้ทันเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สพเมืองลำปางนะคะเพื่อที่จะให้คนร้ายเนี่ย
ถูกจับกลุ่มให้ได้ ผู้เสียหายอีกรายค่ะ คือนายเอนามสมมุติบอกเหมือนกันนะคะ
ว่าเขาจอดรถเก๋งทะเบียนรอชดาหอหีบแปดสามห้ากรุงเทพค้างคืน
เอาไว้ที่หน้าบริษัทที่ทำงานอยู่ ตอนเช้ามาเนี่ย
เพื่อนบ้านถูกขโมยแผ่นป้ายทะเบียนรถไป ไปตรวจสอบปรากฏว่ารถของเขาก็ถูกขโมยแผ่นป้ายทะเบียนรถไปเหมือนกัน
หายไปหมดเลยทั้งข้างหน้าข้างหลังก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ตอนนี้ตำรวจไปตรวจสอบแล้วไปเก็บรอยนิ้วมือแฝงของคนร้ายเพื่อเป็นหลักฐาน
ในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ